ที่จังหวัดกระบี่ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ไปคลั่งอะไรมาเหมือนกัน
ไปเอาไม้ไผ่เนี่ยไปไล่แทงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจนเขาบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจเนี่ยมาช่วยเกลี้ยกล่อมอยู่นานเป็นชั่วโมงอะค่ะสุดท้ายก็ยอมใจอ่อน
วางไม้ไผ่ไปดูช่วงการเจรจาค่ะ
ตำรวจ ทั้งชาวบ้าน ยาวเชียว ห้าเมตรได้มั้งคะ ดูไม้ไผ่สิฮะ
กระบี่พยายามไปเกลี้ยกล่อมนายประยูนเป็นนามสมมุตินะ
อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวบ้านหนองพูดอยู่หมู่สามตำบลทับปริก
อำเภอเมืองกระบี่เขาก็สวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวเนี่ยค่ะ
ถือไม้ไผ่ยาวแหลมเปรียบเลยนะคะยืนอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน
หลังก่อนหน้านี้เขาใช้ไม้ไผ่อันนี้ไปแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวาของนายเจริญชัยชูศรี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองพูดจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วพยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่เขาก็เกลี้ยกล่อมอยู่นาน
จนสุดท้ายก็ยอมทิ้งไม้ไผ่ที่ใช้ก่อเหตุค่ะ ไม่พร้อมไม่พร้อม เออถึงเลยเออ มาบ้านนี่มาบ้าน
เป็นจิตวิทยาของเจ้าหน้าที่ก็ปรบมือให้กำลังใจนะคะ
หลังจากที่ยอมทิ้งอาวุธเป็นไม้ไผ่นี่แหละถามว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้นายเจริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เขาบาดเจ็บเนี่ยนะ
เขาไปอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน
ที่เข้ามาทำรังวัดที่ดินใกล้บ้านของนายประยูนผู้ก่อเหตุ
ซึ่งนายประยูนเนี่ยเขามีอาการทางจิตประสาทอยู่แล้วและไม่ยอมให้รังวัดที่ดิน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปหยิบหนังสติ๊กที่พกมาด้วยทำท่าจะยิงค่ะ
นายประยูนเขาก็เลยถือไม้ไผ่แหลมปลีเข้ามาหาแล้วก็แทงเข้าไปจนบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามกับนายประยูนแต่ก็พูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ถัดจากที่นี่กระบี่มีอ่างทองเหมือนกัน
เป็นผู้ชายคนนี้วัยยี่สิบแปดปีเกิดคุ้มคลั่งอะไรไม่รู้ค่ะ
ขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้านของตัวเองเป็นบ้านทรงไทย
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลจำลองอำเภอแสวงหา
ไปนั่งไม่พอส่งเสียงเอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องปีนตามไปบนหลังคาด้วยค่ะ
ไปเจรจากันอยู่บนหลังคานั่นเห็นไหมคะสองฝ่าย
ไม่ยอมฟังเหมือนกันเออะโวยวายตลอดเวลา
สบโอกาสเจ้าหน้าที่บุกไปคุมตัวแล้วก็นำตัวลงมาด้านล่างค่ะ
คุมตัวได้ในที่สุดคนในบ้านก็ตกอกตกใจ ก็ไม่รู้ว่าคลั่งอะไรถึงปีนขึ้นไปบนนั้น
ถามว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเป็นนายสุทนอายุสิบแปดปีค่ะ
คนนี้เขามีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อนแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งอารวาสเนี่ยบ่อยๆเลย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
แต่ว่าครั้งนี้อยู่ก็ปีนไปบนหลังคาเกรงว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
หลังสงบสติอารมณ์ได้ก็ส่งตัวไปบำบัดรักษาอาการติดยาต่อไปนะคะ
ดูแลกันให้ดีครับคนในครอบครัวนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับใครอีกนะครับ